ส่วนช่วงนี้นะคะมาอัปเดตเศรษฐกิจรวมถึงเรื่องของการลงทุนนะคะ
กับคุณพรชัยน้อมพิทักษ์เจริญนะคะซึ่งเป็นผู้อำนวยการสายงานค้าหลักทรัพย์
และคุณเสริมศักดิ์นะคะวงสิทธิโชคนะคะเป็นผู้ อำนวยกา รงานค้าตราสารหนี้นะคะ Isn't water.

สวัสดีครับคุณสุภาษาและผู้ชมทางบ้านนะครับ
วันนี้เองเนี่ยนะครับก็ต้องเรียนว่าตลาดหุ้นไทยยังคงร้อนแรงจากกระแสเงินการลงทุนจากต่างชาตินะครับ
ซึ่งในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาเองเนี่ยตลาดหุ้นไทยยืนอยู่เหนือ หนึ่งพันห้าร้อย จุด
ซึ่งก็ถือว่าเป็นจุดที่สูงสุดในรอบหนึ่งปีนะครับ
แล้วก็กระแสเงินสดในกระแสการลงทุนในต่างประเทศที่ไหลเข้ามาในตลาดทุนไทยเองเนี่ยนะครับ
ตั้งแต่ต้นปีแล้วเนี่ยนะครับตั้งแต่ต้นปีนี้มาเนี่ยนะครับ
ก็ถือว่ามีจำนวนมูลค่าที่ค่อนข้างสูงเลยทีเดียวนะครับ
โดยตลาดหุ้นก็ปรับขึ้นมามียอดซื้อสุทธิจากนักลงทุนต่างชาติเนี่ยประมาณ หกหมื่น กว่าล้าน นะครับ
แล้วก็ในตลาดตราสารหนี้เองก็เข้ามา หนึ่งแสนหกหมื่น กว่าล้านเหมือนกันนะครับ
ซึ่งในช่วงที่ผ่านมานี้เองเนี่ยนะครับ
แล้วก็สัปดาห์นี้เองเนี่ยมีเรื่องที่ต้องติดตามก็คือว่าธนาคารกลางของอเมริกาธนาคารกลางของญี่ปุ่นก็จะมีการประชุมกันในเรื่องของดอกเบี้ยเช่นเดียวกัน
อันนี้จะส่งผลกระทบยังไงกับตลาดหุ้นไทยครับ
ก็ต้องบอกว่าการตัดสินใจของตัวเลขนะครับในเรื่องของอัตราดอกเบี้ยเนี่ย ของสหรัฐเนี่ยชัดเจน นะครับครับครับ
ต้องบอกว่าตัวเลขล่าสุดที่ประกาศออกมาเนี่ยในวันศุกร์ นะครับโอ้ประกาศออกมาเยอะมากเลยนะครับ ในเรื่องของตัวเลขภาคการผลิต ของอเมริกาก็ดีของยุโรป ของ ญี่ปุ่นของประเทศจีน ครับ อืม อ่าเป็นยังไง บ้างครับอื
ต้องบอกว่าถ้าดูในสี่โซนนะครับ ต้องบอกว่าอเมริกาตอนนี้ตัวเลขดูแข็งแรงสุด

นักลงทุนรู้สึกว่ามั่นใจมาก นะครับเพราะว่าผู้บริโภคมั่นใจมีกำลังซื้อ นะครับการจ้างงานดูเหมือนค่อยๆปรับตัวดีขึ้น นะครับเพียงแต่ว่าหลายคนอาจจะคิดว่าเฟดตอนนี้อาจจะต้องชั่งน้ำหนัก ครับอืมครับ
เศรษฐกิจดีดูดีอย่างนี้เห็นว่าอยากจะขึ้นดอกเบี้ยตั้งแต่ หลายงวดแล้วตอนนี้เขาจะขึ้นไหมฮะ
ที่ตัวเลขเนี่ยโอ้โหมันแผ่วมาก นะครับและในขณะเดียวกันญี่ปุ่นเองเนี่ยก็ตัวเลขก็ชะลอลงครับ อ่า ครับ ชะลออ่า
ค่าเงินดอลลาร์จะแข็งเปรี้ยงทันทีเลย

แน่นอนในเรื่องของด้านค้าด้านขายของสินค้าสหรัฐ จะแพงขึ้นไง
ของแพงก็จะอาจจะส่งออกได้ยากขึ้น
ก็อาจจะทำให้กระทบในเรื่องของตัวเลขในระยะถัดไปได้
ในการประชุมอังคารพุธ
กว่าเราจะรู้ก็น่าจะเป็น พฤหัสเช้า พฤหัสเช้าครับ
มาญี่ปุ่นบ้างนะครับ ญี่ปุ่นเนี่ย มั่นใจได้เลยนะครับ อืม
เพราะว่าตัวเลขแย่ ตัวเลขเนี่ยชะลอลง นะครับ ชะลอหมด
สิ่งที่เรามองต่อไปก็คือว่าญี่ปุ่นตอนนี้เนี่ย
หลายคนบอกว่าจะอัดมาตรการกระตุ้นเพิ่มไหม
ตรงนี้เนี่ยตลาดเขาจะมั่นใจไหมว่าทาง
อาเบะจะอัดฉีดใหม่อีกรอบหนึ่ง ต้องบอก
จะมีข้อจำกัดแล้วในเรื่องของการอัดเงินเข้าไป
ก็เริ่มมีข้อจำกัดเหมือนกันนะครับ

นี่ ต้องบอกว่าเรากำลังอยู่ในช่วงของปิดงบ เป็นไงครับอ่า
ฉะนั้นเนี่ยต้องบอกว่าหลายคนให้ความสำคัญกับในเรื่องของกำไร
ตัวพื้นฐานเองหรือผลประกอบการเองของบริษัทจดทะเบียนในบ้านเราเนี่ย
ซึ่งเป็นเซคเตอร์แรกที่ออกมาแล้วเป็นยังไงบ้าง
แล้วก็เซคเตอร์อื่นพี่นิดวิเคราะห์เป็นอย่างไรบ้าง
ต้องบอกว่าโดยเรียกว่าปกติในเชิงปฏิบัติก่อนนะ
กลุ่มธนาคารเนี่ยการเงินเนี่ยจะเป็นกลุ่มแรกที่ทยอยประกาศ
งบตัวเลขออกมา แต่ว่าอาจจะยังไม่ได้เรียกว่ามีการรับรอง
จากผู้สอบบัญชีนะแต่เป็นเรียกว่าประกาศตัวเลขเบื้องต้นแล้วกัน
ต้องบอกว่าสินเชื่อเนี่ยนะครับมีภาพที่ค่อนข้างผสมนะครับ
ธนาคารขนาดกลาง นะครับก็โตขึ้นได้
โตได้ นะครับแต่ธนาคารขนาดใหญ่ดูเหมือนสินเชื่ออาจจะยังลำบากอยู่ในการที่จะผลักดันให้โต
ในเรื่องของกำไรนะครับเรื่องของกำไรก็ต้องบอกว่าปรับตัวดีขึ้น
ไม่เซอร์ไพรส์นะครับแต่ว่าเป็นตัวเลขที่ค่อยๆปรับตัวดีขึ้น
ครับ นะครับก็อันนี้ก็เป็นตัวเลขของกลุ่มแรกนะ ที่ออกมาแล้ว อ่ากลุ่มแรกที่ออกมาแล้ว
กลุ่มใหญ่ถัดไปไม่ว่าจะเป็นกลุ่มพลังงานกลุ่มสื่อสาร
วัสดุก่อสร้าง วัสดุก่อสร้าง property เป็นอย่างไรบ้างครับ
ว่ายังไงเพราะว่ากลุ่มพลังงานเองก็ถือว่าเป็นกลุ่มใหญ่ในตลาดหุ้นบ้านเรา
ก็ต้องบอกว่ากลุ่มพลังงารมีสับลงไปย่อยเยอะ
เอาเป็นว่าเราดูแบบลงไปในรายละเอียดนิดหนึ่ง
กันนะครับกลุ่มหลักๆเลยในพลังงานแน่นอนก็คือ

โรงกลั่นเนี่ยต้องบอกว่าตัวเลขไตรมาสสองเนี่ยน่า จะออกมาเนี่ยดีขึ้นนะอืม
ครับ น่าจะดีขึ้นเพราะว่าราคาน้ำมันขึ้นไง ขึ้นไง
นั้นเนี่ยมีกำไรจากสต๊อกน้ำมัน
ครับ นะครับค่าการกันเนี่ยชะลอตัวลง
แต่โดยองค์รวมแล้วต้องบอกว่าโดยรวมแล้วเนี่ยกลุ่มโรงกันดีขึ้น
เพราะงั้นโดยรวมแล้วตลาดหุ้นไทยที่ขึ้นมาณระดับนี้
ก็มีการคาดหวังว่าผลประกอบการน่าจะดีขึ้น
ยังไงก็โปรดติดตามในการประกาศ

ครับผม ขอบคุณคุณชัยพรและคุณเสริมศักดิ์ด้วยนะคะ
สำหรับวันนี้นะคะตลาดหุ้นที่เปิดมา
ก็เตรียมที่จะลงทุนเกี่ยวกับกลุ่มน้ำมันได้ทันทีนะคะ
ถือว่ามีน่าจะมีผลประกอบการที่ดีนะคะ